เมื่อกี้พูดถึงหูตั้งเหมือนช้างใช่ไหม
พาไปดูน้องช้างเชือกนี้หน่อยดีกว่า
ช้างตัวนี้มันน้อยอกน้อยใจ
เพราะว่าพ่อไปขี่หลังช้างตัวอื่น
โอ้โหน้องงอน

คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบ
เราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ดูเห็นไหม โอ้ดูดูดูดู
คุณแจ๊คควานช้างประจำหมู่บ้านช้างไทย
เขาทำการแกล้งพังจุ๊บแจง
ด้วยการขึ้นไปขี่หลังช้างเชือกอื่น
โดยที่ไม่บอกจุ๊บแจง
นี่จุ๊บแจงคือช้างที่พุ่งเข้ามาใส่เนี่ยนะนี่
พอจุ๊บแจงเห็นน่ะจุ๊บแจงปรีเข้ามาเลยอะ

พยายามที่จะใช้งวงใช้อะไรของเขา
ดึงให้พ่อลงมาจากหลังช้างนำโชค
ช้างนำโชคคือตัวที่พ่อขึ้นไปขี่หลังอยู่
พ่อลงมาทำไมพ่อไปขี่หลังตัวอื่น
โอ้ตะมุตะมิเนอะ ตัวเบ้อเร่อเทอขนาดนี้ไม่น่าตะมุตะมิได้ขนาด ใช่
จะคิดว่าตัวเองตัวเล็กเสมอ แต่สุนัขมักจะคิดว่าตัวเองตัวใหญ่
เออแปลกดี ใช่แต่คุณดูออกใช่ไหมว่ามันน่าจะห่วงพ่อมาก
ห่วงมากไม่ยอมแม้กระทั่งจะให้พ่อไปขี่หลังช้างเชือกอื่นเลย
แต่ยังไงหนูลูกเอาใจเย็นพ่อแกล้งเฉย
อันนี้ยังเป็นช้างเด็กอยู่ใช่ไหม ก็น่าจะ น่าจะเด็กแต่ก็ไม่เด็กมากอะ น่าเอ็นดู
ดิฉันว่านะเด็กไม่เด็กเท่าไหร่ดูจากไซส์แล้ว
ถ้าเปรียบแบบคนนะ เด็กโข่งแล้วเนี่ย ใช่ไหม ประมาณสัก
ใช่ไหมอย่างงอนพ่อเขานะพ่อเขาหยอกเล่นนะคะ